มีเหตุการณ์ที่วัยรุ่นผู้หญิงสองคนเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์มา
ร่วมชุมนุมกันที่บริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะตอนหนึ่งทุ่มของ ยี่สิบห้า ตุลาคม
เสร็จปุ๊บก็ขี่รถกลับไประหว่างทางเนี่ยไปเจอคู่อรินะปามระเบิดใส่
จนทำให้สองคนนี้บาดเจ็บนะฮะแต่ว่ายังไม่รู้ว่าเป็นเรื่องของการเมืองหรือเปล่า
หรือว่าเป็นเพราะว่าไม่ชอบพอกันกับเรื่องของคู่อริ
ก็เลยมีการก่อเหตุด่าทอแล้วก็ปลาระเบิดจนทำให้บาดเจ็บแบบนี้นะฮะ
มาดูความคืบหน้ากันหน่อยว่าผู้หญิงสองคนนี้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการปาระเบิด
หรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญหาทางการเมืองหรือเปล่านะฮะ
จริงเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่หนึ่งทุ่มของเมื่อวาน
มีรายงานจากโรงพยาบาลศูนย์นครปฐมว่ามีคนถูกสะเก็ดระเบิดบาดเจ็บไปสองราย
โรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะฮะอันนี้โดนไปหกรูก็บาดเจ็บ
รถจักรยานยนต์สองคันมุ่งหน้ามาที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
แต่เหมือนหลงทางไปทางจังหวัดนครอนนทบุรีนะฮะเสียเวลาไปสักหนึ่งชั่วโมงได้
ปรากฏว่าเขาบอกว่าเจอเพื่อนก็เลยจำกันได้ว่าขี่รถมาด้วยกัน
ทีนี้ก็เลยขี่รวมตัวกันสามสิบคันขอร่วมทางไปด้วยกลับไปทางนครปฐม
พอไปถึงที่บริเวณพุทธมนตรสายห้าเนี่ยไปเจอจักรยานยนต์อีกกลุ่มสิบถึงสิบห้าคัน
ขี่รถสวนทางมาสักพักมีเสียงปืนดังขึ้นมีเสียงตะโกนด่าทอดังขึ้น
ตัวเองก็เลยขี่หนีไปทางพุทธมนตรสายห้าแล้วก็ไปเจออีกกลุ่มหนึ่งสวนทางมาอีก
คราวนี้คุณผู้ชมมีเสียงระเบิดดังตู้มเลยแล้วก็รีบเร่งเครื่องหลบหนีไป
พ้นสายตาของอีกฝ่ายตอนนั้นเนี่ยนะฮะเขาบอกว่านางสาวเอขี่ไม่ไหวแล้วครับ
บาดเจ็บแล้วนะฮะเพื่อนก็เลยพากันส่งโรงพยาบาลทำการผ่าตัดกันไป
ตอนนี้ทั้งสองคนเขาบอกว่ายังไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น

แต่เป็นไปได้ว่าอีกฝั่งหนึ่งอาจจะไม่พอใจ
เป็นเรื่องของวัยรุ่นนะฮะกระทบกระทั่งกัน
ที่เขาขี่ข้ามถิ่นเข้าไปอาจจะเป็นไปได้

ปลาระเบิดใส่แบบนี้นะฮะ
ยืนยันว่าเป็นเรื่องของคู่อริมากกว่าเรื่องของการเมือง